คุณผู้ชมฮะเจ้าดุ๊กดิ๊กหมาที่ราชบุรีที่มันหายไป
แล้วเจ้าของพยายามเพิ่มเงินรางวัลให้แล้วนะ
จากหลักพันเป็นหลักหมื่นจากหลักหมื่นเป็นหลักแสน
คนทำดีต้องได้รางวัลมีคนเจอแล้วฮะ
รับเงินแสนไปก่อนเลยฮะ โอ้โห
รอบมาตรงนี้เป็นสิบสิบรอบแล้วแต่เราไม่ไม่เจอ

กันตั้งจนถึงดึกเลยครับ แล้วก็วันนี้ก็จะมี เอ่อสินน้ำใจนะคะ ก็เป็นน้ำใจจาก

เงินแสนบาทเป็นรางวัลที่เจอเจ้าดุ๊กดิ๊กครับครับค่ะ
เจ้าของเจ้าดุ๊กดิ๊กเนี่ยเอาเงินหนึ่งแสนไปมอบให้กับพี่ธม

ซึ่งเป็นคนที่เจอเจ้าดุ๊กดิ๊กนี่ทางขวานี่คือเจ้าดุ๊กดิ๊กนะ
ดุ๊กดิ๊กเนี่ยมันหายไปจากหน้าวัดดอนตะโกอำเภอเมืองราชบุรี
ตั้งแต่ ยี่สิบหก กันยาที่ผ่านมาคุณผู้ชม
คุณนรวรรณเจ้าของเจ้าดุ๊กดิ๊กบอกว่า
ดุ๊กดิ๊กนะมันเป็นหมาจรมีคนเอามาทิ้งไว้

เจ้าดุ๊กดิ๊กมันวิ่งตามมอเตอร์ไซค์ของแฟนออกจากบ้านไป

จากที่วิ่งตามอยู่ตะเลิศเลยฮะตะเลิศหนีออกนอกเส้นทางไปเลย
คนก็เป็นห่วงกันนี่ร้องไห้กันทั้งบ้านเลยนะ
ก็ช่วยกันออกตามหาหาเจ้าดุ๊กดิ๊กไม่เจอ
ทีแรกตั้งรางวัล สามพัน บาทไม่มีคนสนใจ
เพิ่มไปหลักหมื่นสองหมื่นก็แล้วกันยังเงียบอยู่
ตัดสินใจครับเพิ่มเป็นหนึ่งแสนบาทไปเลยละกัน
กระทั่งมีคนมาเจอก็คือพี่ธมนั่นแหละมาเจอเจ้าดุ๊กดิ๊ก
แล้วหายไปไม่ได้ไกลเลยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

ซึ่งจุดนี้คุณนรุวัลเขาบอกจริงเขาหามาหลายรอบแล้วนะ

ประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงตามสายที่เขาบอกเนี่ยนะ
คาดว่าเจ้าดุ๊กดิ๊กคงจะดวงสมพงษ์กับพี่ธมนี่แหละ

พี่ธมอาบน้ำประแป้ง

แล้วอารมณ์ดีเป็นพิเศษด้วยเพราะว่าเพิ่งจะรับเงินแสนไป
ทางขวานี่นะตัวหอมมาเลย
ถมเล่าว่าตีห้าเมื่อวานนี้ครับไปทำความสะอาดอยู่แถวที่เก็บของเก่า
ซึ่งเขาก็มาเป็นประจำโอ้โหหน้ายังขาววอกอยู่เลย
อาบน้ำประแป้งต้องทำแบบนี้
เออถ้าพี่เบิร์ตก็โรยแป้งตรงสะดือนิดนึง

ทงบอกปกติเขาไปทำความสะอาดแถวนั้นอยู่แล้วฮะ
สังเกตเห็นหมาพันธุ์ไทยสีขาวสีน้ำตาลนอนซ่อนอยู่ตรงต้นไม้
ดูก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรนะแต่ดูเหมือนตื่นตกใจกลัวนิดหนึ่ง
พี่เขาคิดว่าน่าจะเป็นหมาจรแหละ

เออพี่เขาเล่นโซเชียลมีเดียด้วยนะ

เขามั่นใจว่าต้องเป็นตัวที่พี่เขาเพิ่งเจอแน่เลย
ก็เลยชวนแฟนกลับมาดูพบว่าอ้าวมันยังอยู่นี่

ก็เลยโทรติดต่อเจ้าของก็คือพี่นรุวัลเนี่ย

ถามว่าเงินแสนที่พี่ธมได้มาเอายังไงดีพี่ธมจะทำอะไร

ครับก็แจกจ่ายพี่น้องไป

ส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้เป็นทุนประกอบอาชีพต่อไป